นี้ครับเป็นทุกข์ของคนที่แม่ออกไปกรีดยางก็ต้องไปตอนไหนอะ
ตอน ตี สองถึง ตีสองเออ ตี สองตีสามอ่า ถ้าสายหน่อยตีสี่ นะครับ มืดเลยอะมืดมืดหน่อย ค่ะ
จันทบุรีครับผัวเมียคู่นี้นะฮะออกไปจะไปกรีดยาง
ได้ยินเสียงแล้วเฮ้ยช้างป่าอยู่ข้างหน้าเนี่ยน่าจะมีสักสองตัวได้
ที่ที่เป็นไฟฉายอะค่ะหมามันดันเห่าโอ้โหช้างไล่ซะ

ไม่แน่นไม่ได้หรอก คุณผู้ชมครับพี่คนนี้เกือบตายนะ

สามีของพี่ผู้หญิงคนนี้เกือบไม่รอด

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านพังงอนตำบลทัพไซ
อำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีครับ
หลังจากนายประพิษยานปัญญานะฮะท่านในอำเภอโป่งน้ำร้อน

บอกว่ามีลูกบ้านถูกช้างป่าไล่กระทืบ

ในสวนยางพาราท้ายหมู่บ้านนะนะ
ห่างจากสนามฝึกยิงปืนของกองทัพเรือ

ไปพบนายคงคาอินชัยอายุห้าสิบหกปี

ขาขวาท่อนล่างเนี่ยหัก
ไหล่ขวานะครับเจ็บ
แล้วก็มือขวาก็เจ็บใบหน้าบวม
จากการสอบถามนางบุญวิพา

กับสามีเนี่ยเข้ามาตัดยางตีสี่ได้
ตีสี่ยี่สิบเธอบอกละเอียดเลย
ได้ยินเสียงช้างป่าร้องอยู่
ประเมินด้วยสายตาประเมินด้วยหูแล้ว

ดับไฟดิดับไฟแล้วหยุดกรีดยาง
เงียบเงียบเงียบ
ไอ้หมาสี่ตัวที่มาด้วยเนี่ยคุณผู้ชม

ไอ้โคตัวสีขาวลายด่างมันเป็นหัวโจก

เห่าใส่ช้างคราวนี้ช้างวิ่งมาหาเจ้าของดิ
จากนั้นไอ้ขิงไอ้ขิงตัวสีแดง
ไอ้ขิงตัวสีแดงไอ้กะทิตัวสีขาว
ไอ้นวลหางฟูฟูมันวิ่งตามกันมาสิครับคุณผู้ชมฮะ

เออพาช้างมาหาเจ้าของคุณผู้ชมครับ

เหตุการณ์เกิดขึ้นได้ยังไงคะทราบไหมคะ หมาน่ะมันไล่ตามไอ้ช้างไล่ตามหมามาเนาะเรานั่งแอบอยู่ต้นยางเนาะ พอเขาเห็นแล้วเราใส่ชุดดำเขามองไม่เห็นเราอยู่คนละต้นนี่แหละ

เขาก็เห็นเวลาเขาดูตามเขามองเหมือนเรา

ทีมข่าวไปคุยกับทีมจิตอาสาจนทราบว่า
ไอ้ช้างคู่นี้นะคุณผู้ชมนะ

มันมาหลายวันแล้วที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ก็ผลักดันมันกลับเข้าไป
มันมาทุกคืนผลักดันคืนนึงละหลายรอบนะ
ค่ะ แต่ช้างป่าคู่นี้มันแอบกลับมาอีกนะครับ
แล้วก็หลังจากก่อเหตุไอ้ช้างป่าคู่นี้มันเดินหนีไปทางสนามฝึกยิงปืนกองทัพเรือ

ซึ่งห่างจากจุดเกิดเหตุไปอย่างที่บอกห้าร้อยหกร้อยเมตรได้
เจ้าหน้าที่ระดมกำลังกันออกค้นหาช้างคู่นี้ครับ
แล้วก็จะผลักดันกลับเข้าป่าไปแต่ไป
ก็ไม่เจอร่องรอยนะมันแอบอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้
น่ากลัวเนอะ โอ้ยตก เออ แหมหมาดันเห่าซะได้